มาดูบรรยากาศในอาคารกีฬาเวทสองแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง

หลังจากผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจากพักรวมไทยสร้างชาติ

มาให้กำลังใจผู้สมัครสอบแบบแบ่งเขตของพักตัวเอง

ด้านบนอัธจันทร์ของกีฬาเวทนะครับ
เชียร์ของแต่ละพักเริ่มทยอยเข้ามาจับจองที่นั่ง
ถือป้ายแล้วก็รอส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจ
สอสอผู้ลงสมัครสอสอของพักของตัวเอง
ที่จะเริ่มจับหมายเลขหลังแปดโมงครึ่งเป็นต้นไปครับ

มีกล้องมุมสูงให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศทั้งสองฝั่ง

คุณผู้ชมครับตอนนี้คนที่ตรวจสอบเอกสารเสร็จแล้ว

ลงเวลาในการมาถึงหน้าอาคารกีฬาเวทแห่งนี้
ผู้สมัครแต่ละคนก็เดินทางเข้ามาไปตรวจสอบเอกสารประจำเขตของตัวเอง
ทั้งหมด สามสิบสาม เขต แบ่งเป็นซ้ายขวาตอนนี้
ซึ่งตอนนี้แต่ละคนก็ไปตรวจสอบเอกสาร
อย่างทางด้านของพลเอกประยุทธ์เองก็เดินไปให้กำลังใจนะ
ทางด้านของผู้สมัครสอสอของเขตของพักของตนเองนะครับว่า
มีการเตรียมเอกสารมาพร้อมหรือไม่เอกสารมาครบถ้วนหรือเปล่า
แต่ว่าสิ่งที่ต้องมีการทำความเข้าใจกับผู้สมัครแต่ละคนคือ
สมัครในวันนี้ต้องใช้เงินสดในการสมัครเท่านั้นคนละหนึ่งหมื่นบาท
บางคนทำเป็นแคคเชียร์เช็คมาหรือว่าบางคนเนี่ยไม่ได้เอาเงินสดมาก็ไม่ได้นะครับ
ต้องเป็นเงินสดเท่านั้นแล้วเอกสารก็ต้องครบถ้วนถึงจะสมัครในวันนี้ได้นะครับ
ตอนนี้ผู้สมัครที่ผ่านการตรวจสอบเอกสารเบื้องต้นลงเวลาเบื้องต้นที่ด้านหน้า
เดินทางเข้ามาตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ประจำเขตของตัวเองทั้งสามสิบสามเขตแล้ว
รอว่าเอกสารจะครบถ้วนหรือไม่อย่างไร
แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเดินทางมาก่อนแปดโมงครึ่งถือว่าทุกคนมาพร้อมกัน
ลำดับหลังจากนี้พอแปดโมงครึ่งปุ๊บเนี่ยคนที่มาพร้อมกันจะต้องตกลงกันนะครับว่า
แต่ละคนนั้นแต่ละเขตนั้นจะสามารถตกลงกันได้หรือไม่ว่าใครมาก่อนหลังนะครับ
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าทางด้านของพลเอกประยุทธ์เองก็อยู่ที่ด้านล่างบริเวณอาคารกีฬาเวทด้านหลังของผม
ตามที่บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางด้านของกองเชียร์ก็ขึ้นไปจับจองที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขึ้นไปจับจองที่นั่งเรียบร้อยแล้วที่บริเวณด้านบนแล้วก็แยกเป็นฝั่งของตัวเองเป็นโซนของตัวเอง
พักไหนนะฮะสีอะไรเขาก็แบ่งของเขาเลยครับแล้วก็ถือป้ายกองเชียร์
แต่ทุกคนก็ต้องทำทำตามกฎกติกาของการเลือกตั้งคือต้องไม่มีการนำเรื่องของมหรสพเข้ามานะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าพอแปดโมงครึ่งปุ๊บเนี่ยนะฮะ
แต่ละคนจะตกลงกันได้หรือไม่ว่าใครมาก่อนหลังถ้าตกลงไม่ได้ก็ต้องมีการจับชื่อขึ้นมาจับหมายเลขต่อไป